มาติดตามเรื่องราวที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล

ครูโหดโดดถีบนักเรียนตกเก้าอี้เลยล่ะครับ

คือครูเขาไม่พอใจที่เด็กนักเรียนเนี่ย
ชอบหนีเรียนชอบโดดเรียน
ทีนี้ครูก็ใช้วิธีลงโทษด้วยการโดดถีบนักเรียน

ครูคงโมโหนะแต่ว่าคลิปนี้พอเผยแพร่ออกไป
วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงพฤติกรรมของครูในครั้งนี้

ระบุว่าเหตุการณ์นี้ผู้ก่อเหตุคือครูโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ด้วยการถีบยอดอกจนตกเก้าอี้ครับ
เพราะไม่พอใจที่เด็กนักเรียนหลายคน
ไม่ยอมเข้าเรียนในตอนเช้าหรือว่าโดดเรียน

ก็เหมือนจะนั่งล้อมวงคุยกันตามปกติ
แต่ปรากฏว่าโมโหครับ
ครูก็เลยกระโดดถีบเด็กหงายตกเก้าอี้เลยนะฮะ
ทั้งที่ความจริงมีนักเรียนไปกันหลายคน

อันนี้เรื่องราวที่ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลนะครับ

ครูผู้ก่อเหตุเป็นคนให้เด็กนักเรียนอีกคนถ่ายไว้
แล้วก็ยังส่งคลิปนี้ไปให้กลุ่มไลน์
ที่มีเด็กสองคนที่โดนถีบอยู่ด้วยนะครับ
โดยกำชับว่าห้ามเด็กส่งให้ใครดูเป็นอันขาด

เพราะว่าครูอยากจะเหมือนว่าเป็นการเตือนให้พวกเธอรู้ ให้ลิงดู
ให้พวกเธอรู้นะฮะว่าจะโดนลงโทษแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
คลิปนี้มันเผยแพร่มันหลุดออกไปในโลกโซเชียลแล้วครับ
ทำให้มีผู้เข้าชมวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานา
ถึงความไม่เหมาะสมของพฤติกรรมของคุณครู
ควรจะมีวุฒิภาวะและการลงโทษเด็กที่ไม่เหมาะสมแบบนี้
เด็กเขาอาจจะเรียนแบบในพฤติกรรมรุนแรงที่ครูกระทำต่อเขาได้คุณ
มันเป็นผลต่ออนาคตของเด็กด้วยนะครับ
แล้วก็อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เข้ามาช่วยตรวจสอบดูแลเด็กที่ถูกทำร้าย
แล้วก็ตรวจสอบพฤติกรรมของครูคนนี้ด้วยนะครับ
คือไม่ได้บอกว่าการโดดเรียนเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะที่ทำนี่ก็ผิดนะไม่ใช่ไม่ผิด
แต่ว่าการลงโทษแบบนี้มันก็ไม่สมควร

เด็กก็จะเสพติดความรุนแรงไปเรื่อยอีกนะฮะ